อีกหนึ่งพิธีในงานแต่ง

นี่ก็เป็นพิธีที่ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการส่งบ่าวสาวเข้าสู่เรือนหอใช่ไหมคะ

พอร้องจบนะคะเขาจะมีการกระตุกเปรย์
เพื่อให้หมอนกระเด้งกระเด็นออกไป
ถ้าหมอนกระเด็นไปตกฝั่งเจ้าบ่าว
หมายความว่าจะได้ลูกชายนี่
แต่ถ้าหมอนกระเด็นไปตกฝั่งผู้หญิงเจ้าสาว
แปลว่าว่าก็จะได้ลูกสาวไง
แล้วถ้าเกิดว่าหมอนกระเด้งออกมาแล้วไม่มีใครรับได้เลย
ไม่ต้องรับก็ได้แค่ไปทางซ้ายทางขวาหรือหน้าหรือหลังว่ากันไป

ถูกต้องฝั่งเจ้าบ่าวเยอะกว่าไหมฝั่งเจ้าสาวเยอะกว่าไหม
ก็แล้วแต่นะคะคือเป็นการเสี่ยงทายเพศของคู่บ่าวสาว
และผลปรากฏที่ออกมาคือยังไงคุณเห็นไหม

ก็ไม่รู้เหมือนกันคือมันก็เป็นเหมือนพิธีการเสี่ยงทาย
ตอนนี้ยังไม่รู้หรอกว่าสุดท้ายจะออกมาเป็นยังไง

เรื่องของลูกเนี่ยมันเป็นการเสี่ยงทายอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นใครลูกออกมาถูกตรงตามที่เสี่ยงทายไห

ไม่เป็นอะไรมันเป็นแค่พิธีกรรมที่จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงความสนุกสนานเท่านั้นเองนะคะ
แล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย